กีฬาในช่วงเช้าวันนี้นะครับต่อเนื่องจากที่คุณสืบสกุลบอกสักนิดนึงนะครับคือ

เพราะว่าให้คุณคุตนานำก็น่าจะปลอดภัยที่สุดแล้วนะครับเรื่องนี้ไม่ได้มีความรู้แต่ว่าสิ่ง
ต้องพิสูจน์นะครับวันนี้ก็คือบอลหญิงไทยของเรานั้นฟอร์มดีต่อเนื่องได้จริงหรือเปล่าในการเจอกับทีมชาติจีนในเกมนัด
ของศึกชิงแชมป์เอเชียนะครับ ความมั่นใจในการฝึกซ้อมเนี่ยทุกคนก็เต็มเปี่ยมอยู่แล้ว
แล้วก็เกือบจะชนะด้วยซ้ำไปในช่วงเก้าสิบนาทีนะครับ
เกมนัดแรกที่เจอกันนะครับ

กุญสือทีมไทยอย่างหนึ่งฤทัยศาสตร์ทองเวียนก็

ที่ครองบอลได้หาจังหวะจบสกอร์ได้

มีโอกาสจะเอาชนะจีนได้เลยนะครับ
เป็นครั้งแรกในรอบสิบสองเกมที่เจอกันเพื่อคว้าอันดับสามของเอเชี
ซึ่งเราก่อนนี้ก็เคยได้ที่สี่มาก่อนนะครับแล้วก็เคยเป็นแชมป์เอเชียมาแล้วเหมือนกันนะครับ
สำหรับทีมบอลหญิงแต่นานมากแล้วครับ ด้านกาญจนาสังเงินครับ
กองหน้าทีมชาติไทยก็บอกนะครับว่าเธอและเพื่อนร่วมทีมจะทำหน้าที่ให้ดีที่สุด
ไม่ว่าผลจะออกมาเป็นอย่างไรนอกจากนี้ยังแอบหวังจะลุ้นดาวสันโวในโทรนาเมนต์นี้ด้วยครับ
หลังจากยิงไปสี่ประตูจากสี่เกมแต่ทั้งหมดก็ขึ้นอยู่กับจังหวะแล้วก็โอกาสด้วย
ศูนย์หน้าในวัย สามสิบเอ็ด ครับทำหนึ่งประตูในเกม
เอาชนะจอแดนหกหนึ่งแล้วก็สองประตูจากเกมนัดสุดท้าย
ในรอบแบ่งกลุ่มที่ชนะฟิลิปปินส์ สามหนึ่ง แล้วก็ลูกนี้ที่เห็นนะครับ
จากจังหวะ ยิงขึ้นนำออสเตรเลีย
ขออภัยนะตีเสมอออสเตรเลียหนึ่งหนึ่งนะครับในเกมรอบตัดเชือก
แล้วก็สุดท้ายเราแพ้จุดโทษไปหนึ่งต่อสาม
ตอนนี้รั้งที่สองดาวสันโบนะครับร่วมกับทางหวังช่วงของจีน
ที่ดาวสันโวตอนนี้ก็คือนักเตะ อีกหนึ่ง คนของจีน เสีย ตังค์
ก็คือลี่หญิงนะครับยิงไปห้าลูก
อีกหนึ่งกรณีครับที่มีการแชร์กันมากมายและพูดถึงก็คือ
วารุณีเพชรวิเศษครับ กองหลังทีมชาติไทยประกาศอัดฉีด
เพื่อร่วมทีมอีกครั้งหนึ่งครับก่อนหน้านี้เนี่ยควักเงินไปสองหมื่นครับ
จากสองประตูที่ทีมไทยทำได้ในเกมกับออสเตรเลีย
คิดว่าจะยิงไม่ได้นะครับเพราะเราไม่เคยยิงออสเตรเลียได้
สุดท้ายเสีย สองหมื่น ครับรอบชิงไม่เข็ดเอาอีกครับ
ชิงอันดับสาม วรณีประกาศอัดฉีดครับให้กับกาญจนาสังเงินเอาคนเดียวพอครับ
บอกว่าถ้ายิงได้นะครับเอาไปเลยลูกละหนึ่งหมื่นบาทครับ
เสีย ไปสอง หมื่น เสียสองหมื่นนะวันนี้ หมายถึงแกต้องเสียให้ใครให้พี่เน่งกับน้ำมาเหรอ ใช่ ไม่เป็นไรค่ะ แมตช์หน้าหนูจะอัดฉีดพี่เนกอีกหมื่นหนึ่ง ถ้ายิงลูกละหมื่น ลูกละหมื่น ไม่ไม่กล้าทุกคนแล้วอะเอาพี่เนตคนเดียวก็พอแล้ว บอก แม่แล้ว ส่วนเพชรพิเศษอัดฉีดค่ะลูกละหมื่น จริงปะเนี่ย ไม่กล้าอัดติดคนทั่วทุกคนแล้วอะ ที่ กองสิบสี่

นอกจากดูว่าไทยจะได้ที่สามหรือเปล่ามาลุ้นเชียร์กันด้วยว่า
วารุณีจะเสียเงินให้กับกาญจนาสังเงินหรือเปล่านะครับ
วันนี้สองทุ่มสี่สิบห้านาทีครับ
ไทยเจอกับจีนนัดชิงดับสามของศึกชิงแชมป์เอเชียครับ